สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

วันนี้เราจะมาคำนวณกันต่อนะครับ
จากปัจจัยสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะตอนนี้
ถ้าหากคำนวณต่อไปลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทย
ทั้งคลื่นทั้งลมทั้งฝนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ

และการพัฒนาความระลมแบบนี้นี่เองก็จะส่งผลทำให้กระแสลมนั้นแรงขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในแถวฟิลิปปินส์ก็ทำให้มีการดูดกระแสลมเข้ามานะครับ
ขณะนี้เองมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปแล้วในประเทศจีนนะครับ

ซึ่งนี่เป็นการคาดการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้รวมกับเมื่อวานนี้นะครับ

ซึ่งก็จะทำให้สังเกตว่าจุดที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนหลักนั้น
อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
รวมไปถึงแนวรอยต่อระหว่าง ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งเป็นแนวภูเขาที่กันกระแสลมไว้อยู่
นี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ
จะมีการหมุนของกระแสลมที่เหนียวนำ
ทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มความชื้นขนาดใหญ่เกิดขึ้น
ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงหลังกลางสัปดาห์นะครับ
การทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการก่อตัวของแนวฝนแล้วก็
ปกคลุมเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
สังเกตว่าจุดสีชมพูคือความชื้นนะครับที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เองก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ
ซึ่งก็จะเยอะมากนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกซะส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งในบริเวณฝั่งตะวันตกมีภูเขาถนนทงชัยกับภูเขาที่กั้นระหว่างแนวไทยกับพม่าอยู่นะครับ
ดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบมากเท่ากับฝั่งพม่านะครับ
แต่ก็ถ้าหากแรงเนี่ยนะครับก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับ
ส่วนนี้เป็นคลื่นนะครับจะสังเกตว่าสีชมพูเนี่ยนะครับค่อยเพิ่มขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้ห่างหายไปนะครับ
แล้วก็สีจะเริ่มเพิ่มเป็นสีบานเย็นขึ้นนะครับคือคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยนะครับ
จะเริ่มกลับเข้ามาใกล้เมืองของเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็แน่นอนนะครับสามารถที่จะสร้างอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
ถ้าหากฝ่าฝืนคำสั่งออกเดินเรือ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายสัปดาห์นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในช่วงดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวคงอาจจะต้องระวังด้วย
รวมไปถึงใครที่จะต้องทำกิจกรรมแนวริมชายฝั่งเนี่ยนะครับคลื่นที่แรงลมที่แรงแบบนี้ก็ส่งผลกระทบเช่นเดียวกัน
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นดังนั้นหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปใครจะวางแผนทำกิจกรรมอะไรตรวจสอบประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ